เอาละตามสัญญา ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีวัดวัดหนึ่งชื่อวัดร้องเมง คือประชาชนเนี่ยไปทำบุญแล้วก็บริจาคสิ่งของต่างๆ นานาให้ที่วัด สิ่งของที่ไหว้นะคะ ทางวัดก็เอามามาจัดเก็บ แล้วก็จัดแสดงเลยเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่สำคัญมีของแปลกๆ มีของที่หลายคนเนี่ยเกิดไม่ทัน แล้วครับครับ อือฮึ ครับ เออก็ไม่เคยเห็นด้วยพาไปดูพร้อม ๆ กันใน

เห็นการสะกดไหมคะรัฐบาลทุกวันนี้ภาษาไทยเราสะกดเนี่ยคำว่ารัฐตัวสะกดเป็นถอสันฐานถูกไหมแต่ เมื่อ สักครู่นี้ เป็นถอถุง ครับ ใช่ เมื่อกี้อะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ขาย
ฉบับละหนึ่งบาทเองนะ บางฉบับก็เก่ามากจนนี่แหละค่ะ ครับ
ต้องมีการตัดแปะกันเลยทีเดียวรวมถึง คุณผู้ชม
ส่งไลน์มาดีงามพระรามแปด พระรามหกเลยไหมฮะ อันนี้นี่
นี่ใบขับขี่ที่บอกใบขับขี่อนุญาตใช้ยานผ่านะมี
มากไล่ไม่ทันแล้วอะก่อนหน้านี้มีสัญญาซื้อขาย
ที่นานะคะสี่เมษายนปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
สองไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวาสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ปัจจุบันพื้นที่นี้ราคาไร่ละสองล้านบาทไปแล้ว ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นใบขับขี่คือใบขับขี่
เกวียน มีใบขับขี่รถจักรยานออกปี สองพัน
สี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ รองเท้า
ที่ประชาชนบริจาคอายุมากถึงร้อยปีทำจากไม้สัก
ที่ผ่านการใช้งานมานานแล้ว จนทำให้พื้น
รองเท้าที่ทำจากไม้สักศึกหรอ
สังเกตได้จากรอยนิ้วเท้านะคะ

อันนี้เป็นอะไรเอ่ยแบบพิมพ์ปั้นอิด

แบ่งเป็นหลายหมวดหมู่เลยทีเดียวนะคะ
มีของใช้ในครัวเรือนมีของใช้ในบ้าน

มีกระต่ายขูดมะพร้าวถ้วยชามโบราณเตารีดภาพ
พระเครื่องวิทยุพิมพ์ดีดกล้องถ่ายรูปอาวุธ
ของสะสมบางชิ้นบอกเลยว่าย้อนกลับไปถึงในยุคหินเลย

พระครูโกวิทธรรมโสพลบอกว่า
มอบพิพิธภัณฑ์ให้เป็นของส่วนรวมตลอดไป

เขาจะได้มาดูมาเห็นมาศึกษามาเรียนรู้อดีตรู้ประวัติศาสตร์ว่า
แต่ก่อนบ้านเราอยู่กันอย่างไร
สิ่งของต่างเป็นแบบไหนนี่ไงรัฐบาล
อันนี้ลอตเตอรี่นะ๑บาท

วัดร้องเมงจังหวัดเชียงใหม่ไปดูกันได้นะคะ